ขอเข้าข่าวเย็นกันแบบด่วนเลยเพราะตอนนี้เขาแถลงแล้วครับ
พรรคร่วมรัฐบาล แปด พรรคนะครับ หลังจากหารือทิศทางแนวทางการทำงาน

ในฐานะฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป
ต้องขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าการทำงานของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดี
และเราจะสามัคคีกันเพื่อที่จะตั้งการทำงานนะครับในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยการจัดสรรตำแหน่งในฝ่ายบริหารจะเกิดขึ้น
ภายหลังจากการทำงานร่วมกัน
โดยยึดวาระของการทำงานเพื่อประชาชนเป็นตัวตั้ง
ส่วนตำแหน่งประธานสภา พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล
จะพิจารณาร่วมกันโดยเรายืนยันครับว่า
เรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
พวกเราวันนี้พูดคุยครับในจุดประสงค์เดียวกันว่า
สิ่งที่สำคัญคือการเตรียมพร้อมในการที่บริหารราชการแผ่นดิน
เพื่อพี่น้องประชาชน ซึ่งในขณะนี้
คณะกรรมการเลือกตั้งก็ได้มีการประกาศผล
คะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว
เหลือเพียงการรับรองสอสออย่างเป็นทางการ
เพื่อสามารถเปิดประชุมสภาได้
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต่างก็หวังว่า
กรกตจะใช้เวลาไม่นานในการรับรองสอสอ
ซึ่งจะทำให้ความสามารถในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นั้น

เพื่อให้พวกเราเข้าไปบริหารผลักดันวาระต่าง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไป
จบคำแถลงครับไม่ทราบว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ

จากทางซ้ายไปขวาแล้วกันครับเชิญทางนี้เลยครับ
เป็นคณะกรรมการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ
การกำหนดวาระว่าคณะทำงานต่างๆที่เราตั้งมาทั้งหมดเจ็ดคณะนี้นะครับ
เราเราสามารถที่จะหาจุดวาระร่วมในการทำงานของพวกเราทั้งแปดพักได้แล้ว
แต่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม วันนี้ตั้งไปแล้ว เจ็ด นะครับ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวคณะกรรมการจะประชุมกันอีก
เพื่อที่จะทำให้ได้อีกแปดวาระเก้าวาระ
แล้วก็เอาบุคลากรของแต่ละพักที่มีความเชี่ยวชาญในการที่เป็นคณะทำงาน
ในช่วงเวลาที่รอกรกต รับรองสส ก่อนที่สภาจะเปิดประชุม
ก่อนที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีครับเชิญทางไทยรัฐครับ
ยังไม่มีเวลาเจาะจงนะครับ
แต่ก็จะให้เป็นการพูดคุยกันระหว่างพักเพื่อไทยกับทางพักเก้าไกล
แน่นอนก็จะต้องสอดคล้องกับเวลาที่เป็นเวลาทางกฎหมายนะครับ
แล้วก็เวลาของกรกตอย่างที่ประโยคสุดท้ายได้เรียกร้องมายังกกต.
ว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องการที่จะให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ย
ไร้รอยต่อในช่วงต่อไปนะครับก็คงจะเป็นระยะเวลากรอบลักษณะแบบนั้น
แต่เวลาที่เป็นวันที่เฉพาะคงไม่มีครับ
ครับเชิญคุณพี่ประวิตรครับ จากข่าวสดเอสนะครับขอกลับไปเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนี้ที่เรามีคณะกรรมการเรื่องเศรษฐกิจอยู่ร้อยห้าสิบบาทที่จะประกาศ ใช้ภายในกี่วันหลังตั้งรัฐบาลคำถามแรกนะฮะอันที่สองเรื่องยาเสพติด เป็นเรื่องกัญชาอีกที่คุยกับคน ที่เขาปลูกกัญชาผมยังไม่เข้าใจเลยว่าที่หลังจากรัฐบาล
ร้านขายกัญชาเพื่อสันทนาการจะทำธุรกิจต่อไปได้หรือไม่
เดี๋ยวครับครับ
เท่าเทียมอยากจะขอความชัดเจนนิดนึงครับเดินหน้าไปเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่คุณพิธาพูดไปงานเมื่อวาน ตกลงถ้าคุณเป็นลูกทีมหรือแคทอลิกนะครับ ครับพี่วิทย์
ครับเรื่องเรื่องที่หนึ่งเรื่องของค่าแรงนะครับ
ก็จะให้คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับ
แต่ในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่คุยกับทางสภาอุดนะครับ
พรุ่งนี้คุยกับหอการค้านะครับก็ยังจะพูดคุยกันว่า
มีความจำเป็นในการที่จะขึ้นให้ครบ สี่ร้อยห้าสิบ
หรือในผลิตภาพของแรงงานที่ได้โตขึ้น ตัวเลขมันควรที่จะเป็นเหมาะสมแบบนั้นนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าทางภาคเอกชนมีความต้องการ
อยากจะสะท้อนว่าต้องการมาตรการเพิ่มเติมในการช่วยดูแล
ว่าทำยังไงให้เศรษฐกิจไปต่อได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งนายจ้างหรือในลูกจ้าง
เพื่อขีดความสามารถในการแข่งขันก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับ
แล้วก็คงจะใช้คณะกรรมการนี้ให้มีความชัดเจนมากขึ้นในอาทิตย์หน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ในเรื่องของกัญชาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในของยาเสพติดได้นะครับ
แต่วันนี้ต้องพูดกันให้ชัดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
จากศูนย์ไปถึงร้อยจากศูนย์คือเป็นยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย
จนกระทั่งไปถึง หนึ่งร้อย ที่เป็นเสรีสุดโต่งแบบสุญญากาศ
แบบว่าสามารถเปิดได้เยอะมากมายมหาศาลโดยที่ไม่มีการควบคุมไม่มีสภาพบังคับ
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาหาจุดสมดุลตรงกัน
ผมคิดว่าแปดพรรคที่ยืนอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่นะครับ
ก็น่าจะเห็นว่ากัญชาทางการแพทย์เป็นสิ่งที่ทำได้
ถึงแม้ว่าเป็นยาเสพติดก็ยังสามารถที่จะทำได้อยู่
ในเรื่องของสถานการณ์ก็ต้องมีการควบคุมโซนนิ่ง
หรือมีโค้ดของการพกในสาธารณะ
แต่ก็ยังต้องขอยืนยันนะครับว่าถ้าเป็นคนที่มี
เป็นพี่น้องที่อยู่ในแวดวงกัญชาแล้วก็เปิดร้านไปแล้ว
และทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ
ก็น่าจะมีวิธีการในการที่จะให้คณะกรรมการนี้พูดคุยว่า
สามารถที่จะปกป้องหรือว่าสามารถที่จะนิรโทษกรรมเขาได้ยังไง

ต้องยืนยันนะครับว่าการใช้กัญชาในหลายๆประเทศนะครับ
ก็ยังอยู่ในยาเสพติดก็ยังสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในการแพทย์
ไม่ใช่หมายความว่าพอกลับไปเป็นยาเสพติดปุ๊บแล้วไม่สามารถใช้ประโยชน์เรื่องอะไร
อันนี้ไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนนะครับ
ว่าอันนี้คือการรับรองสิทธิ์ไม่ใช่การบังคับ แล้วก็ผมคิดว่าไม่ควรที่จะเอาเรื่องของศาสนานะครับมาเป็นตัว ตั้งคำถามถึงถึงเรื่องปัญหาของความเท่าเทียมทางเพศตรงนี้
แต่ก็ขอยืนยันว่าเป็นการรับรองสิทธิ์แต่ไม่ได้บังคับกันนะครับแต่ยังไงก็ต้องให้เกียรติท่านวันนอร์ในการตอบคำถามข้อที่สาม
ก็เป็น เป็นประเด็นเดียวกับท่าน
หัวหน้าพิธาได้ชี้แจงไปแล้ว
ก็ เป็นเป็นกฎหมาย ที่จะใช้กับผู้ที่สมัครใจ และไม่บังคับกับผู้ที่นับถือศาสนา
ใดๆที่มีข้อห้ามของศาสนา
แต่ ในรายละเอียดนั้น จะต้องกำหนด เพราะมันต้องออกกฎหมาย
ต้องออกกฎหมายในเรื่องสมรสเท่าเทียมในรายละเอียดก็จะมีปรากฏในกฎหมาย
ซึ่งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยขอบเขตจะมีมากน้อยแค่ไหน
ก็จะปรากฏในกฎหมายที่จะออกต่อไปครับ
ครับขอเชิญทางฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายมั่งครับยกมือเลยครับ

ครับก็อย่างที่ได้เรียนไปเบื้องต้นนะครับว่า
ก็จะมีคณะทำงานนั้นตามมาในอาทิตย์หน้านะครับ
ผมคาดว่า คณะกรรมการประสานงานเมื่อประชุมกัน
ก็จะสามารถที่จะบอกว่าคณะทำงานเจ็ด
คณะทำงานที่ต่อจากชุดแรกที่เป็นอาทิตย์นี้เนี่ย

ในส่วนคำถามที่สองก็แรงงานแพทย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะครับมันเยอะเกินไป
ก็มีมีความเข้าใจตรงกันว่าควรที่จะอยู่ที่ หกสิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์
เพื่อที่จะให้แพทย์สามารถที่จะบริหารทำงานได้

เช่นมีการเพิ่มบุคลากรมีการลดความเหลื่อมล้ำ
มีการลดผู้ป่วยเข้าสู่โรงพยาบาลในศูนย์เดียวกัน
ต้องมีปฐมภูมิทุติยภูมิในการบริหารมี telemedicine ที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นแค่ความเห็นของทางพรรคเก้าไกลอย่างเดียว
อาทิตย์หน้าผมเข้าใจว่าน่าจะมีคณะทำงานทำงานเพิ่มขึ้น
เมื่อมีคณะทำงานเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คงจะได้เห็นภาพตรงนี้ชัดเจนมากขึ้น
เมื่อเราเข้าสู่การบริหารกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็น่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้โดยเร็วนะครับ
ทางตรงกลางมีไหมครับ ซ้ายมีไหมครับ
ครับเชิญเชิญเชิญพี่แยมครับ
นะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนคนที่สามสิบ ของเราได้แถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนไป
คณะทำงานเราพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับ มีข้อตกลงร่วมกันชัดเจนว่า
ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยทั้งสองพรรคเราจะพิจารณาร่วมกัน
ไม่ได้คำนึงถึงไม่ว่าจะเป็นโคต้าของพักใดพักหนึ่งนะครับ
อันนี้คือข้อตกลงเบื้องต้น ว่าเราจะพิจารณาร่วมกัน
และจะไม่ให้เกิดเป็นปัญหาอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
ของพวกเราทั้งแปดพรรคนะครับโดยเฉพาะก้าวไกลและเพื่อไทย
ไม่เป็นประเด็นที่จะทำให้เกิด ข้อขัดแย้งหรือแตกแยก
เรามัดกันแน่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

เราเองต้องการให้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
เป็นลักษณะการสนับสนุนการเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
อันนี้คือข้อสรุปร่วมกันของเรา
และจะทำให้เร็วที่สุดนะครับหมายความว่า ถ้าทางกกตประกาศรับ
รองสสนะครับนั่นหมายว่าเราก็จะมีข้อยุติตรงนั้นเพื่อเตรียมเข้าสู่การเลือกในที่ประชุมของ
ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เชิญช่องสามครับ ผมผมยังได้เห็นแต่พาดหัวนะครับยังไม่ได้เห็นของในเรื่องของรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทางของเราเนี่ยค่อนข้างที่
มันเป็นการพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะรักษาระบบของประเทศนี้ไว้ให้ได้

แต่ว่าเป็นการรักษาระบบรัฐสภาแล้วก็หาทางออกให้กับบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยินก็มั่นใจว่าไม่ได้มีอะไร
เท่าที่ผ่านมาก็ถ้าคณะกรรมการเจรจามีการพูดคุยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีโดยตลอดนะครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มีครับ
ท่านอื่นมีคำถามอีกไหมครับไม่งั้นจะให้รอบสองเชิญท่านนี้ก่อนครับ